ผู้ชายสามคนเขาตั้งวงกงเล่า ครับ

ไปขึ้นรถสามล้อเครื่องจะกลับบ้าน

คือไปคลุกฝุ่นอยู่ตรงนี้นี่นี่

โอ้โหเนี่ยไปหมดทั้งตัวจริง
จริงนี่เห็นไหมดอมถ้าเกิดว่ามองไกลมุมนี้
ไม่รู้เลยนะ โอ้โหแล้วขนาดสว่างสว่าง
ด้วยนะยังมองมองยากเลยอะ ใช่ค่ะนี่คือ

ตามเนื้อตามตัวเขาดูสิโอ้โหคลุกฝุ่นแบบนี้แล้วก็หัวที่หัวก็ได้รับบาดเจ็บนะนอนอยู่ตรงกองดิน

นะก็บอกว่าเออตั้งวงดื่มเหล้ากันในตัวเมืองลำปางตั้งแต่เมื่อคืนดื่มตั้งแต่ดึกจนถึงเช้าอะตอนจะนั่งรถเครื่องกลับบ้านที่แจ้ห่มเนี่ย
รถมันเสียหลักพุ่งตกลงไปแบบนี้
ก็เลยทำให้นายมณัชชัยตกกระเด็นตกจากรถไป

อันนี้พูดลูกผู้ชายตรงเลยกินข้าวหอม เราหอม

โควิดหรือไม่โควิดไม่ไม่เกี่ยวครับ

โอ้โหกินเขา
ผมกินผมก็กินห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่ม

แล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลลำปาง
ส่วนคนขับเนี่ยตำรวจก็ต้องเอาตัวไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์แหละ

ถ้าเกิดว่าเมาขณะที่ขับรถไม่ได้กระเด็นตกลงไปแบบนี้
ก็เดี๋ยวต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ฟ้าสว่างแดดเปรี้ยงแบบนี้ยังไม่ส่างอีกหรอพี่